ส่วนเรื่องแผนการนำวัดอรุณมาเป็นฉากในการเฉลิมฉลองวันปีใหม่
เรื่องนี้ค่ะอธิบดีกรมศิลปากรบอกว่า
ถ้าเกิดว่านำวัดอรุณมาเป็นฉาก
ก็อาจจะทำให้เรื่องของการบูรณะพระปลางของวัดนั้น

ส่วนกระทรวงวัฒนธรรมเองค่ะก็เตรียมที่จะจัดกิจกรรม
สวดมนต์ข้ามปีเพื่อต้อนรับปีใหม่ค่ะ
นายวีระโรธพจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่า

ได้พิจารณาเห็นชอบโครงการของขวัญปีใหม่

ของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลไทย
นำความเป็นไทยสู่ใจประชาชนปี สองพันห้าร้อย
เช่นกรมการศาสนาจัดกิจกรรมไหว้พระเก้าวัด
ราชการในเขตกรุงเทพมหานคร

ได้ร่วมกับทุกวัดทั่วประเทศ

ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุธ
ส่วนกรมศิลปากรค่ะนำพระพุทธรูปปางต่างๆจำนวนเก้าองค์
ซึ่งเป็นปางที่ประชาชนไม่ค่อยได้สักการะบูชาในโอกาสทั่วไป
นำออกมาให้ประชาชนได้กลับไหว้สักการะบูชา

พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
และเปิดเข้าชมฟรีพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ

ระหว่างวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพัน

ขณะเดียวกันนะคะนายอนันต์ชูโชธอธิบดีกรมศิลปากร
กล่าวว่ากรณีที่จะนำวัดอรุณเป็นฉากหลัง
ในการจัดแสดงแสงสีเสียงงานเฉลิมฉลองต้อนรับปีใหม่นั้น
ขณะนี้วัดอรุณอยู่ระหว่างการบูรณะ
จึงทำให้มีแผงนั่งร้านติดตั้งอยู่รอบองค์พระปราง
กรมศิลปากรได้รับการประสานงาน

ในการขออนุญาตลื้อถอนนั่งร้านลงชั่วคราว
โดยทางททจะเป็นผู้รับผิดชอบการดำเนินงานทุกขั้นตอน
ภายใต้ความร่วมมือของกรมศิลปากร
ซึ่งคาดว่าจะเสร็จสิ้นก่อนวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้
ขณะเดียวกันอาจจะส่งผลให้การบูรณะพระปรางวัดอรุณนั้นล่าช้า
จากแผนเดิมที่วางไว้ประมาณสองเดือน
โดยกรมศิลปากรคาดว่าจะดำเนินการบูรณะให้แล้วเสร็จ